สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะฝนน้ำที่มาพร้อมกับการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนที่ตอนนี้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าจะเริ่มมีการก่อตัวขึ้นในบริเวณมหาสมุทรอินเดีย

ข้อมูลสองอย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือทิศทางของกระแสลมแสดงเป็นลูกศรที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนะครับส่วนสีเขียวสีแดงสีเหลืองก็คือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนจะสังเกตว่าบริเวณทางทิศตะวันออกของบริเวณอ่าวเบงกอลหลังจากนี้เป็นต้นไปครับในวันอาทิตย์วันจันทร์จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้นจากการเหนี่ยวนำของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั่นก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวมีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นพายุเกิดขึ้นได้ช่วงระยะเวลาที่น่าจับตามองก็คือช่วงกลางสัปดาห์ครับ
จะสังเกตว่าเริ่มมีการเปลี่ยนทิศทางของกระแสลมนะครับกลายเป็นกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งกระแสลมนี้เองถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะหอบเอากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่ก่อตัวในบริเวณอ่าวเบงกอลพัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราซึ่งคาดการณ์ว่าจะเริ่มเข้ามาปกคลุมในช่วงสุดสัปดาห์หน้านะครับแน่นอน
เหล่านี้เองถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะเข้ามาเติมเต็มน้ำในแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างๆแล้วก็ช่วยทำให้ภัยแล้งนั้นบรรเทาลงแต่แน่นอนครับหนึ่งแหล่งน้ำที่ตอนนี้หลายฝ่ายให้ความสำคัญก็คือเขื่อนต่างๆนั่นเองครับ
ตอนนี้ทางกรมชลประธานมีมาตรการในการรับมือเตรียมรับปริมาณฝนที่จะเทลงมานี้อย่างไร
เราจะไปติดตามเรื่องนี้กับคุณดิตรดาวิชัยดิตครับ
เส้นกราฟที่แสดงให้เห็นระดับน้ำในเขื่อนที่เหลือต่ำกว่ามาตรฐานในปัจจุบันทำให้ไม่น่าเป็นห่วงว่า
หลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาคาดการณ์ว่าในปีนี้น้ำจะมากและถือเป็นเขื่อน
นายสุเทพน้อยไพโรธอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า
ขณะนี้กรมชลประทานได้วางมาตรการเพื่อรองรับน้ำฝนกักเก็บไว้ใช้ในหน้าแล้ง
และคาดว่าในปีนี้น้ำจะมากจนสามารถเก็บไว้ใช้ในการเกษตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย
เพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องของการเพาะปลูกด้วยนะครับ
ก็คือในช่วงแรกที่มีฝนตกมาเนี่ย
กรมชลประทานจะพยายามที่จะ ไม่ให้ไม่รักษาการระบายน้ำอยู่คงที่ขนาดนี้เท่าๆขนาดนี้นะครับเพื่อที่จะให้น้ำในอ่างเก็บน้ำมีมากพอ
ในเกณฑ์เกือบ หกพัน ล้านลูกบาศก์เมตรก่อน
ถึงจะมีการระบายน้ำลงมาให้ใช้ในการเกษตร
แต่ปัจจุบันระดับน้ำอยู่ที่ระดับเก็บกักเกือบต่ำสุดแล้ว
แสดงว่าเขื่อนภูมิพลสามารถรองรับน้ำได้อีกมากในช่วงฤดูฝนนี้
ส่วนสถานการณ์อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลาง
ปัจจุบันพบว่ามีน้ำในอ่างรวม สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร

หากเปรียบเทียบกับช่วงนี้ปีที่แล้ว
มีน้ำน้อยกว่า สี่พันสามร้อยเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งขณะนี้ยังสามารถรองรับน้ำได้อีก สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
ก็ขอให้เตรียมเฉพาะเตรียมแปลงเฉย
อย่าเพิ่งไปทำการรีบทำการเพาะปลูก
ขอให้ฝนมาสม่ำเสมอก่อน

นะครับกรมชลประทานก็จะพยายามเก็บน้ำให้เต็มที่
ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเขื่อนขนาดใหญ่จะมีน้ำล้นอ่าง
อันนี้นะครับเราจะพยายามดูแล
อธิบดีกรมชลประทานแนะนำว่า
เกษตรกรพื้นที่ดอนควรเตรียมเมล็ดพันธุ์และเตรียมแปลง
เพื่อรองรับน้ำฝนสักระยะ
แล้วค่อยเริ่มลงมือปลูกในช่วงปลายเดือนนี้
ส่วนประชาชนที่อยู่บริเวณที่ดอน
จะสามารถเริ่มการเพาะปลูกได้ในเดือนกรกฎาคมนี้
และขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากกรมชลประทานอย่างใกล้ชิด
ดิตลดาวิชัยดิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ดังนั้นอุ่นใจได้นะครับฤดูฝนปีนี้

แต่ว่าฝนที่ตกในระยะนี้ยังคงต้องระวังนะครับ
เพราะว่ายังมีโอกาสเป็นฝนฟ้าขนองมาพร้อม

ยังไงก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศทุกครั้งก่อนที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วย
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ